ที่พี่บุ๋มปนัดดากันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ในสังคมทุกวันนี้เวลามีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอะไร
หลักส่วนใหญ่พุ่งตรงไปหาพี่บุ

เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นโต้โผขององค์กรทำดีแล้วก็
เคสการให้ความช่วยเหลือต่าง

และเรื่องสุดสะเทือนใจที่เกิดขึ้นค่ะ
พี่บุ๋มได้เล่าเหตุการณ์เอาไว้ในเคสของเด็กออทิสติกนะคะ
ที่อยู่กับยายแล้วถูกสามีใหม่ของยายข่มขืนจนตั้งคันจนใกล้คลอดค่ะ
คือเรื่องราวมันค่อนข้างบีบหัวใจคนที่ได้อ่านเป็นจำนวนมากนะคะ

ได้บริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือเคสนี้จำนวน ห้าหมื่น บาทนะคะ
ซึ่งก็เป็นจำนวนเงินที่เยอะมากเลยสำหรับพี่บุ๋มนะฮะ
บุ๋มก็เลยขอแบ่งเงินไปช่วยอีกเคสหนึ่งที่จังหวัดน่านค่ะ
เคสนี้ก็น้องก็โดนทำร้ายจากคนในครอบครัวไม่ต่างกันกับเคสแรกเลยนะคะ
น้องโดนกระทำชำราวมาห้าปีแล้วพร้อมกับพี่บุ๋มก็ขออนุโมทนาบุญ
ขอให้เบลล่ารวมไปถึงผู้บริจาคคนอื่นเจริญรุ่งเรือง
มีหน้าที่การงานมากมายเป็นที่รักของประชาชนตลอดไปนะคะ
โอ้โหเจอแบบนี้แล้วคุณผู้ชมแล้ววันนี้เปิดเทอมวันแรกด้วย
อยากให้ผู้ปกครองหรือว่าคุณพ่อคุณแม่สังเกตพฤติกรรมของลูกคุณที่บ้านนะ
เวลาน้องหนูกลับจากโรงเรียนก็ควรจะสอบถามว่าวันนี้เจออะไรมาบ้าง
เพื่อให้เด็กได้เปิดใจแล้วสามารถเล่าปัญหาที่เกิดขึ้นได้กับเขานั่นเองนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับองค์กรทำดีของพี่บุ๋มด้วยแล้วก็ขอบคุณเบลล่าด้วยนะคะ
ใช่ต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยสวยทั้งคู่เลยนะ
สวยแล้วยังใจบุญอีกด้วยนะคะแบบนี้น่าชื่นชมนะ